มีเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะไปซื้อตัวรถทัวร์
เขาระบุว่าต้องขึ้นรถ สิบห้า นาฬิกาก็คือบ่าย
แต่ตัวเธอเองมาไม่ทัน
เธอก็เลยไปขอคืนตัวกับพนักงานขายตั๋ว
หรือบอกว่างั้นเปลี่ยนเป็นรอบสี่ทุ่มได้ไหม
พนักงานต้องตอบว่าไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะคุณพลาดเองเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นแหละค่ะเกิดความเข้าใจผิดเกิดการทะเลาะวิวาดกัน
ลูกค้าไปแจ้งความเลยและตำรวจมาถึงที่จุดเกิดเหตุ

ถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้นะคะไปดูบางช่วงบางตอนสักนิดหนึ่งค่ะ
พี่ซื้อรถบ่ายสามนะครับ พี่ว่าจะไปเก็บของ ผมแจ้งผม อ่าเดี๋ยว ใช่ ฉันขับมอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังผมก่อน เดี๋ยวพี่ฟังก่อน พี่ ผมแจ้งพี่ว่า
พี่ต้องมารอรถก่อนยี่สิบนาทีนะครับใช่อ่าอันนี้คือพี่มาสาย
ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละพี่มาสายกี่ชั่วโมงครับ ใช่
เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงใช่ครับถ้าพี่มาไม่ทัน
ก็คือสละสิทธิ์นะครับพี่ ฉันไม่ได้สละสิทธิ์เพราะตอนคุณ ไม่ไม่ไม่
ในโทรศัพท์ฉันบอกว่าขอรอบสี่ทุ่มนะคะนี่สี่ทุ่มโชว์อยู่ค่ะ
สี่ทุ่มพี่ต้องซื้อตัวใหม่ครับพี่ ฉันไม่มีเงินฉันมีร้อยห้าสิบ
แล้วมันมันไม่ใช่ปัญหาของผมนะพี่คือพี่ตกรถ
ผมให้รถรอ ยี่สิบ นาที เมื่อคืนเรากูจะกลับบ้านกูคืน นั่นนั่นกระดาษต่อหน้าเจ้าที่ตำรวจพี่ยังขึ้นโวยวาย
คนขายตั๋วเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จุดนี้คือจุดขายตั๋วโดยสารของรถทัวร์
สายมุกดาหารระยองบริษัทรถรุ่งเรืองมุกดาหารอยู่ในสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
พนักงานชื่อว่านางสาวศรีสุวรรณสุขรินเขาเล่านะคะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนเกิดเหตุลูกค้ารายนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงผมสั้น
ยืนอยู่ข้างตำรวจในคลิปด้วยนะคะซื้อตั๋วมาซื้อเนี่ยตอนเที่ยงกว่า
กำหนดรถออกจากสถานีคือบ่ายสาม
แต่พอถึงเวลาปุ๊บบ่ายสามลูกค้าไม่มา
เธอก็ใจดีนะโทรไปตามพี่พี่อยู่ไหน
แล้วรถพี่เนี่ยออกบ่ายสามนะตัวพี่อยู่ไหน
ลูกค้าบอกว่าวินรถจักรยานยนต์ไม่มารับรอสักหน่อยได้ไหม
รอแล้วรอเล่าโทรไปสามทีก็ยังมาไม่ถึง
แล้วเธอบอกให้คนขับรถทัวร์
จอดรอด้วยนะตั้งยี่สิบนาทีในขณะที่มีผู้โดยสารคนอื่น
อยู่บนรถทัวร์ด้วยใช่เธอ
ก็เลยอย่างนี้ลูกค้าคนอื่นจะเสียเวลา
แต่สุดท้ายก็รอค่ะรอไปจนถึงสี่โมงเย็น อ่า
เฮ้ยเกือบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง อะประมาณนี้
และสรุปสุดท้ายรถคันเขาก็ต้องออกแล้วนะ
เพราะว่าลูกค้าคนอื่นก็จะเริ่มถามแล้ว
ทำไมไม่ออกตามเวลา นี่แหละค่ะเป็นช่วงเวลาที่เธอมาพอดีเลย
สี่โมงเย็นลูกค้ารายนี้มาถึงมาขอเปลี่ยนตัว
บอกพี่มาไม่ทันขอเป็นสี่ทุ่มได้ไหม
เธอก็เลยแจ้งกลับไปว่าถ้ามาขึ้นรถไม่ทันตามเวลาที่ระบุอยู่ในตั๋ว
ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ลูกค้าเกิดอาการโมโหขึ้นมา
แล้วก็โตเถียงกันตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นจากนั้นก็พูดคุยกัน
หากจะยกเลิกตั๋วจะต้องถูกหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋ว
โดยสารที่ซื้อไปครั้งแรกคือถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยคืนให้ เจ็ดสิบ
แล้วก็ต้องซื้อใหม่นะซึ่งลูกค้าไม่ยอม
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปในคลิปบอกเงินไม่พอมีร้อยกว่าบาทค่ะ
ก็จะขอคืนเงินท่าเดียวเลยแล้วก็จะซื้อใหม่
ซึ่งเธอก็บอกไปว่าคนขายตั๋วบอกไปว่า
ทำไม่ได้จริงเพราะข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไปแล้ว
ฟังเสียงพนักงานขายตั๋วค่ะ
โทรคือลูกค้ารับโทรศัพท์เองค่ะ
แล้วก็หนูโทรไปรอบที่สามรู้สึกว่าจะหงุดหงิดใส่หนูแล้ว
ก็คือพูดพูดจาไม่พอแล้วขึ้นกูขึ้นมึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ก็คือเราก็แจ้งแกบอกว่าพี่ถ้ามาไม่ทันรถอย่างนี้
ก็คือพี่ต้องเป็นการเสียสละสิทธิ์ไปเลยนะคะโดยปริยาย
เพราะว่าตัวคือเราขึ้นรอบไหนมันก็จะต้องขึ้นรอบนั้นนะคะ

สุดท้ายก็คือแกไม่ฟังไม่อะไร
ก็คือให้พี่ตำรวจเขาอธิบายให้ฟังแกถึงเข้าใจ
เอาให้พื้นที่ลูกค้าบ้างลูกค้าชื่อว่าคุณพิชยาพรเสียงศรี
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุมอเตอร์ไซค์มารับช้าก็เลยไป
ไม่ทันเที่ยวรถบ่ายสามพอไปถึงสถานีขนส่ง
คิดว่าจะเปลี่ยนตัวเป็นเที่ยวสี่ทุ่มได้
แต่พนักงานบอกว่าต้องซื้อใหม่เพราะว่าเธอมาไม่ทันเวลาเอง
ถือว่าสละสิทธิ์เกิดความเข้าใจผิดกันโต้เถียงกัน
แต่สรุปสุดท้ายแล้ววันนั้นแม้ว่า
จะเอาตัวไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็มา
แต่สรุปสุดท้ายพูดเข้าใจกันแล้วชี้แจงกันให้เข้าใจแล้ว
สรุปตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะ
แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือออกมาออกมาแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะ
จองตัวไว้อะไรก็ไปให้ทันเวลาแล้วกันนะคะ